แต่ว่าในคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะคะมีบุคคลใกล้ชิดล่าสุดอีกรายหนึ่งออกมาโพสต์
ข้อความในโลกออนไลน์ค่ะนี่ค่ะนี่ก็คือคุณเบิร์ต
ซึ่งก็ตีความหมายได้ประมาณว่า เนี่ยค่ะนี่คือ
ค่ะ คือถ้าเป็น คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็น่าจะตีความหมายได้ประมาณว่าก็ไม่เชื่อ
ครับ ก็คือให้คิด วิเคราะห์แยกแยะฮะ อ่าผมอ่านเป็นอย่างนี้ละกัน นะคะ อ่า ค่ะ